ถ้าหิวเบอร์นี้ก็ต้องไปทานต่อจะพาคุณไปกินปลาเลยแล้วกัน

กินปลาตัวโตนะคะแล้วเขาก็กินพร้อมกับเป็นเมี่ยง
มีผักแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดร้านดังที่นี่

ไปกันที่ถนนคนเดินถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ
ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันนะจ๊ะ
ใครไปเดินตลาดแห่งนี้จะเจอร้านนี้เลย
ชื่อว่าร้านเมี่ยงปลาเผานางสาวพิไลพร
เห็นแล้วเนี่ยกลับบ้านมือเปล่าไม่ได้หรอกนะจ๊
ต้องซื้อติดไม้ติดมือไปเพราะว่าร้านนี้
โอ้โหปลาเผาเขาเด็ดดวงจริง
ใครที่ได้ลิ้มลองและพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ทั้งสดทั้งสะอาดเนื้อปลานี่หวานไม่คาว
เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงแน่นไม่ว่าจะเป็น
ผักสด เส้นหมี่ลวก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มเนี่ยที่เขาห่อใส่ถุงนี่นะ
รสชาติเนี่ยโอ้โหเผ็ดนัวแซ่บซีดจัดจ้านจริง
ไอ้เมี่ยงปลาเนี่ยมันจะมีน้ำจิ้มที่เป็นของมันอยู่แล้ว
มันหวานหน่อยแต่ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วย
มันก็ต้องเพิ่มความเปรี้ยวความเผ็ดเข้าไป
ถูกต้องกลมกล่อมลงตัวจริงวันหนึ่งนะ
เขาขายดิบขายดีมากกว่าวันละแปดสิบตัวเลยคุณค่ะ
เหรออุ้ยเยอะจริง

ปลาเผาเป็นสาวแม่ลูกอ่อนนี่นะ
บางคนเขาเรียกว่าปลาเผาแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะ
เขาบอกว่าร้านนี้นะมีปลาให้บริการสามชนิด
ปลากระพงปลาช่อนแล้วก็ปลานินเผาเกลือ
แต่ปลานินเนี่ยได้รับความนิยมมากที่สุด
เพราะว่าจะใช้ปลานินที่เลี้ยงในบ่อนะคะ
ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ดูแลเป็นอย่างดีทำให้ไม่มีกลิ่นข้าว
ต่างจากปลานินทั่วไปที่เขาเลี้ยงในบ่อดินธรรมชาติ
มันก็จะมีกลิ่นสาบโคนใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ปลานินของร้านพี่เขาเนี่ย
สดใหม่สะอาดอร่อยจริง
ส่วนเรื่องของการเผาปลาก็พิถีพิถันมากนะจ๊ะ
จะใช้ไฟปานกลางเผาอยู่อย่างนั้นนานสี่สิบห้านาที

รสชาติปลาก็จะไม่เสียแล้วก็มีความฉ่ำน้ำ
มีความแบบจุ้ยเนื้อนิ่ม
มันจะไม่แห้งคือถ้าเผาจนแห้งก็ไม่อร่อย
มันต้องเผาแบบฉ่ำเนอะเด้งนะ
มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ
มาดูราคากันบ้างใครอยากจะทานแล้วนะจ๊ะ
ถ้าหากว่าเป็นปลานินขนาดตัวละหนึ่งถึงหนึ่งจุดสามกิโลกรัมเนี่ยนะ
จะขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มาเป็นชุดเลยนะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักขนาดใหญ่กว่านั้นนะคะ
ก็จะขายเป็นปลากระพงนะขนาดหนึ่งกิโลกรัมจะขาย สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาท
ส่วนปลาช่อนกิโลกรัมละสองร้อยบาท
สรุปแล้วปลานินเนี่ยทั้งอร่อยขายดีที่สุดแล้วก็ราคาประหยัดที่สุดด้วยนะจ๊ะ
ใครอยากไปอุดหนุนไปได้ที่ตลาดชุมชนถนนคนเดินนะคะ
เปิดทุกวันศุกร์วันเสาร์เวลาสี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
ส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเนี่ยนะจะเปิดขายอยู่ที่สวนสาธารณะเทศบาลเมืองประจวบ
หรือตรงหน้าทะเลอ่าวประจวบนั่นแหละจ้า
คือก็ดีนะมันมีสามชนิดปลาให้ได้เลือกใช่ไหม
มีทั้งปลานินปลากระพงแล้วก็ปลาช่อน

ว่าไอ้ปลานินเนี่ยมันเหมาะมาทำเป็นเมี่ยงปลา
แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าปลากระพงกับปลาช่อนมันจะไม่อร่อย
แต่ว่าอาจจะกินอีกแบบหนึ่งอร่อยกว่าอย่างเช่นไอ้ปลาช่อนเนี่ย
ช่อนเผาเกลือ แล้วกินกับอะไร
น้ำจิ้มไงเฉยน้ำจิ้มแจ่ว ผัก ลวก น้ำจิ้มแจ่ว หรือไม่ก็เป็นน้ำจิ้มที่ใส่เป็นแมงดา
น้ำจิ้มสี แดง เออใช่ เป็น น้ำจิ้ม ตำอะ น้ำพริกตำอย่างเงี้ย น้ำพริก แมงดา เออ
ทานกับผักลวกอะอร่อยไปกินข้าวกันดีกว่าเราไปหิวแล้ว